ผู้ชายคนนี้คือจริงเขาก็นอนวัดล่ะค่ะ
แล้วเขาเสพยาไปทีนี้เอากันไกลมาแทงน้องนักศึกษาอาชีวะ
แล้วก็หนีเข้าที่สารวัตรสารวัตรเขาก็วุ่นวายเลย
กำลังเตรียมงานศพอยู่ด้วยอะค่ะดูตอนที่ตำรวจจับกลุ่มหน่อยค่ะ
มาเลยอ่ะ
ไปออกไกร
คุณผู้ชมตำรวจเพียบเลยอะ
คือที่แรกนับอะเจ็ดนะแต่ดูอยู่น่าจะเป็นสิบอะ
แล้วท่าทางเขาน่ะเขาไม่ได้แบบยอมตำรวจเลยนะ
ต่อให้เขาตัวคนเดียวเขาฮึดสู้ด้วยค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถึงบอกไงว่าวุ่นวายทั้งสาราวัดเลย

นี่ตำรวจสพเมืองอุดรธานีนะคะ
เอาอาวุธไปแล้วก็ไปจับกลุ่มผู้ชายคนนี้เขาถือกันไกลตัดกิ่งอะ
หนีไปในสาราวัดค่ะแล้วเขาไม่กลัวเลยอะ
สะบัดไอ้กันไกลตัดกิ่งนั้นเหมือนกับจะตอบโต้ตำรวจอะ
สุดท้ายก็โดนล็อกตัวเอาไว้ได้นะคะ
หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยตำรวจคุมตัวได้แล้ว
ก็เอาตัวออกมาจากสาราวัดเชื่อไหม
ชาวบ้านที่เขากำลังเตรียมงานที่สาราคือไม่ไหวไง
ไม่ไหวเดินเข้ามาชกเลยผู้ชายคนนี้นี่
สภาพคือนี่ดูโอ้โห เต็มเต็ม
แตกไหมแตกไหมเลือดอาบเลยค่ะ
แต่ไม่แนะนำนะไม่ค่อยอยากให้ทำแบบนี้
คืออยู่ในการควบคุมของตำรวจแล้ว
ให้ตำรวจดำเนินการไปนี่เพราะว่าอะไรเนี่ย
เห็นที่เลือดหยดลงมาเนี่ยเพราะว่าฝั่งชาวบ้านเอง
เขาบอกว่าเขาก็ทนไม่ไหวเหมือนกันอยู่มาสร้างความวุ่นวาย
งั้นเดี๋ยวชาวบ้านจะผิดด้วยโดนปรับด้วยนะ
ผู้ชายคนนี้คือนายอุทัยดาบุตรอายุยี่สิบเจ็ดค่ะ
คือเขาเอากันไกลไปแทงหลังของชายอายุสิบเจ็ดปี
เป็นนักศึกษาอาชีวะโอ้ กรรไกรตัด กิ่งแบบนี้โอ้โฮนี่เหรอ
อันนี้คือมันเหลือฝั่งเดียวแล้วใช่ไหมเนี่ย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็หนีไง
หลบอยู่ในสาราวัดและอารวาสพังข้าวของในงานศพอะ
เป็นครึ่งชั่วโมงแล้วก็โดนคุมตัวได้
ถามอุทัยหน่อยอุทัยบอกว่า
ผมเคยทำงานอยู่กรุงเทพแล้วโดนทำร้ายขาผมหักผมก็ต้องดามขา
ทีนี้ผมตกงานผมก็เลยมาขอนอนวัด
ไทยบอกแบบนี้เสพยาไปสองเม็ดแต่ผมไม่ได้หลอนผมไม่ได้บ้า
แต่จะมีคนมาลอบฆ่าผม
ผมระแวงแบบว่าเหมือนว่า

บ้านแม่มา
ผมอะแล้วทีนี้ผมก็ระวังมาหลายวันแล้ว แล้วทีนี้แบบว่าเขา
กำลังจะถึงตัวผมแล้วทีนี้ผมก็เลยกระดุ่งมากไป
เอาใครจะมาทำร้ายเรา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ อ๋อเรา
เสพอยู่ครับผมสองเม็ดไม่ได้หลอนไม่ได้บ้า

ใช่แล้วนี่ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวหน้าวัดเนี่ย
เขาก็บอกว่าโอ้อุทัยเหรอเร่ร่อนมานอนวัดได้สักอาทิตย์หนึ่งแล้ว
แล้วเขาชอบถือพวกมีดถือกันไกลเดินอยู่ในชุมชน
บางทีก็มาขู่ไงถือพวกอาวุธแบบนี้มาขู่ขออาหาร
ขอตังค์ขอน้ำกินเนี่ยแหละแล้วก่อนเกิดเหตุนะโอ้เดินตาขวางอยู่หน้าวัดนั่นน่ะ
นักศึกษาน้องที่เป็นนักศึกษาชีวะอายุสิบเจ็ดเคาะร้าย
ขี่รถผ่านมาก็เลยโดนแทงหลังจนน้องเจ็บอาการน้องก็สาหัส
ทีนี้ชาวบ้านก็เลยรีบแจ้งตำรวจอุทัยก็หนีเข้ามาวัด
ท้ายที่สุดตำรวจคุมตัวได้แล้วก็ดำเนินคดีต่อไปนะคะ